สุดยอดมวยเด็ก
ผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ
กรรมการธนดลอยู่เบิก สมบูรณ์ประภาวงศ์อนันต์เมฆสวรรค์
มีความเห็นเหมือนกันให้ฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ด และฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ

ขุนพลยอดขุนพลเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
มาสามครั้งแพ้ไปสองครั้งนี้ชนะซะแล้ว ชนะสักทีนะครับ แจ้งเกิดได้สำเร็จครับ

ว่ากันว่าเป็นสุดยอดมวยเด็กที่ชกในรายการเงินล้านตลอดนะครับ
ไทยรัฐทีวีเองก็หยิบชิ้นปลามันมาจากราชดำเนิน

บนเวทีนะครับท่านผู้ชมครับ มาฟังประวัตินะครับ นักมวยทางด้านมุมแดง

ชื่อนายธุรกิจแก้ววิเศษ อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน โดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มที่เวทีมวยราชดำเนิน
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมืองชนเล็กพอสวนทอง
ชื่อนายดูสิต สันสิงห์อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนชาติพิชิตสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับ
ครับ แรกเริ่มเดิมทีมีโปรแกรมที่ราชดำเนินเนาะ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุบางประการเลยต้องยกมาชกที่นี่ครับ
ผมเคยคุยกับพี่ตู่แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะ
เดี๋ยวดูว่าทำไมถึงรักเขาว่ากันว่าเก่งเหลือเกิน

ครับเมื่อกี้ดูรูปร่างเนี่ยมุมแดงได้ลอยกว่านะพี่ชัย
สูงกว่าฝ่ายแดงสูงกว่าประมาณสักหกเซนนะร้อยหกสิบสองกับ ร้อยห้าสิบหกครับ

กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ
มุมแดงนี่ก็ซ้อมอยู่กับพี่ตู่แสงเทนสาวรุ่งโรจน์นะครับ

อยู่กับประธานเอกบางไซ

พอสวนทองเอกบางไซอคุณทรนะครับ
การผ่านมวยคู่นี้นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ผ่านมวยมาดีกว่า ครับ อ่า
เข้าเมืองกรุงมาก่อนครับ ครับ
แต่ว่ามุมแดงก็ได้เปรียบรูปร่างนะแล้วก็ แต่ก็ยัง
เคยมาที่ไทยรัฐนะครับฝ่ายน้ำเงินแต่ฝ่ายแดงนี่เคยมาแล้ว
ครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับมวยคู่นี้นะครับ
เป็นมวยเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าประเภทเล็กดีรถโตครับ
ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่สองนะครับ
คู่แรกเพชรเมืองย่าแพ้คะแนนยอดขุนพลนะครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สามคนนะครับ
คู่นี้ครับยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างแดงหนึ่งร้อยห้าปอนด์
น้ำเงินเมืองชนเล็กพอสวนทองหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากัน
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับสินชัยจุลวงศ์ให้คะแนนสามคน
มีนารินผ่องอีรันนะครับอำนาจสายฉลาด
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกสัญญารัฐนภัยวงศ์
คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ครับไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ถ่ายทอดสดกีฬามหาชนถึงสองรายการด้วยกันนะครับ

ชิงชนะเลิศ สดจากลำน้ำเจ้าพระยาณสวนหลวงพระรามแปด สามถึงห้าโมงเย็น
นะครับ แล้วก็ร่วมรุ้นอย่างต่อเนื่องกับฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงครับ
แชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศบทพิสูจน์ครับเจ้าของเจ้าสโมสรอาเซียนแห่งลุ่มน้ำโขง
ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยจะพบกับเบิงเกตอังกอร์นะครับจากกัมพูชา
เปิดศึกตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับพี่ปาก
ซ้ายกับขวาน่ารักแน่นอนครับ คุณผู้ชม
ดูครับซ้ายจัดจ้านยอดฟ้านี่ ดาวรุ่งดวงใหม่ในสายงานจากวันทรงชัย

ก็โชว์ฟอร์มสวยงามหลายไฟล์นะครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่ารุ่นพี่นะครับการผ่านมวยได้เปรียบ

การฟิตซ้อมเนื้อนมไข่การทำการบ้านต้องมาอย่างดีนะครับ
มวยคู่นี้เป็นการชิงเหลี่ยมกันโต้จังหวะกันนะครับ
แล้วมวยซ้ายกับมวยขวาชกทีไรนี่มันสนุกทุกทีเลยพี่ป่า
สวยงามเนียนตาทั้งคู่แล้วครับเกม
มาสองแข้งเบิ้ลเลยครับเมืองชนเล็ก
ช่วงได้นิดๆนะครับยอดฟ้า

คือแพ้ไอ้เจ้า ไอ้เดี๋ยวมันแพ้โดมทอง

คือสู้ในไม่ได้ความใหญ่เป็นอุปสรรค

แต่วันนี้เจ้าเมืองชนเล็กนี่จะเกาะได้หรือเปล่า

ดูมาถึงตรงนี้จะช้านิดนึงนะแข้งซ้ายนี่
เตะตลอดนะครับรบกวนตลอดยอดฟ้า
เล่นของสูงเลยนี่กะเอาก้านคอเลยนะเมื่อกี้
เมืองชนเล็กถ้ากาดหล่นมานี่เต็มคอเลยนะครับ

ในช่วงปลายยกที่หนึ่งนะครับ
อนาคตของมวยคู่นี้ไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกนะ
น่าจะปลายปีหน้าหรือกลางปีหน้านี่ต้องขึ้นมาขึ้น

ทางด้านฝ่ายแดงครับยอดฟ้านี่

หนึ่งสองครับเตะล่างครับ

เมืองชนนี่โดนหวดไว้กกหูเลยครับ
อะช่วงนี้ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบรางวัลผู้ชนะน็อก สามพัน บาท
แล้วก็ใครที่ใช้จราเข้ฝ้าถาง

ขอบพระคุณคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลนะครับ

วิ่งงานราชดำเนินแล้วก็คุณศิลเดชสุวรรณครนะครับ
ที่เอื้อเฟื้อกรรมการมาตัดสินในศึกยอดมวยไทยรัฐ

ยกแรกนั้นโดนเข้าไปกกหูหนึ่งที

ซ้ายอย่างเดียวครับ ยังออกแข้งซ้ายชวัดเฉวียนอยู่นะครับทาง ยอดฟ้า ยอดฟ้า ใช้ไรน่ารัก
รูปร่างโครงสร้างซ้ายกับขวาใส่กัสวยนะ
สนุกแน่นอนนี่แหละครับแข้งซ้ายติดบัง ออกแล้วเป็นธรรมชาติด้วย
ต้องบังต้องเก็บแข้งซ้ายให้ได้นะครับหลุดครับแล้วโต้ด้วยซ้ายเป็นฝ่ายขยับเป็นมวยชิงเหลี่ยมชิงจัง
กันนะครับ มวยอย่างทรงนี้ต้องทำการบ้านกันมาอย่างดี ถ้าใครเตะ
หลุดนี่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เลยนะ ดึงหลุดออกมาแล้วโต้

ได้เลยทั้งแสงเทียนน้อยทั้งเอกบางไส

หนึ่งสองแล้วตัดล่างขยับเดินครับเมืองชลรุ่นพี่นะครับ

มันน่ารักไฉไลเนียนตาทั้งคู่ครับอาวุธที่ออกของมวยคู่นี้
ยิ่งกางเกงสีแดงยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างออกแข้งซ้ายนี่สวยเลย
หน้าตาดีโงเห้งดีโอ้โหโดนแข้งขวา
อ่าดีครับ นี่แหละ ครับไอ้ มวยชุดนี้แหละที่เข้าไปเต็มๆเลยครับแข้ง ขวา เมื่อกี้
ถ้าไม่คิดนอกลู่นอกทางนะอนาคตพวกนี้ขึ้นมาเป็นมวยเงินแสนทั้งสิ้น
นี่คือความน่ารักของชุดเล็กในสายงานวันทรงชัยครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับทุกวันเสาร์
นี่ครับหมัดซ้ายแล้วฮุกขวาตามด้วยติดตัดล่าง
มาเป็นลูกคู่เลยต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วก็หวดล่างเข้าไปทิ้งวางแข้งซ้าย
มันเนียนตาอาวุธทุกอย่างที่ออกมาของทั้งคู่นะ
คู่นี้ต้องดูที่ความความสวยงามนะพี่ปาก
ไม่ได้เหมือนคู่แรกนะ นิดเดียวเสียหายเลยนะครับใครหลุดใครหลวมไม่ได้
ใช้สมองชกกันมากกว่าใช้พละกำลังคู่นี้
ความรวดเร็วเชิงมวยก็เรียกว่าสู้กันด้วยศิลปะครับ
แข้งแล้วเนียนไหมแล้วเข้าไหมอันนี้สำคัญเลย
นี่แหละครับ ขวากับ ซ้ายขวาคอยสาดคอยรบกวนครับ วางแข้ง ขวา
ซ้ายก็นิ่งดีเหลือเกินหมัดซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายครับติดแขน
จะจบด้วยแข้งซ้ายตลอดนะครับทางยอดฟ้า
น้ำเงินนี่เปิดเกมขวาสวยเลยโอ้โหแข้งนี้
คืนทันควันครับเจ้าเล่กว่าด้วยเก๋ากว่า
การผ่านมวยมีระดับมีมากกว่าด้วยน้ำเงินเมืองชนเล็กหมดยกที่สอง
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สอง
ฝ่ายแดงยอดฟ้าฝ่ายเดินเข้าหา
หวดนี่หวดแข้งซ้ายเข้าลำตัว
ฝ่ายน้ำเงินเมืองชนเล็ก

เมื่อสักครู่ช่วงต้นต้นยกนี่ผมเห็นนะ
มีทักทายมีเยอะหยันกันด้วยการเตะเจาะล่าง

ตอนเดินเดินขึ้นมาเดี๋ยวตอนกลับนี่มีคนคลานลงแน่เลยนะ

ไปบนเวทีครับยกที่สามแล้วนะครับ
ติดตามข่าวสารศึกยอดมวยไทยรัฐได้ทุกวันครับ

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หกถึงเก้าโมงเช้า
และรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับเวลา เก้าถึงสิบเอ็ด โมงทางไทยรัฐทีวี

ยกสามแล้วพี่ป่าเข้มข้นแล้วนะตอนนี้
ยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์ครับ

โต้เหลี่ยมชิงจังหวะครับสวยงามทั้งคู่ดูครับ
คู่นี้นะจุดพลิกผันหรือว่าแพ้ชนะนี่อยู่ที่เหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะพี่ปาก
ใครผิดเหลี่ยมหลงเหลี่ยมนี่นิดเดียวครับเรียบร้อยเลย
ดูว่าใครหลุดใครหลวมขยับ
ซ้ายกับขวาแข้งซ้ายเตะแข้งซ้ายสาด
หมัดซ้ายแล้วตามด้วยขวาตามด้วยตัดล่างนี่ครับมันแม่มันสารพัดอาวุธสวยงามทั้งคู่ครับ
ต้องระวังขวาตรงของทางเมืองชนเล็กด้วยนะครับยอดฟ้าการหล่นนิดเดียวนี่แม่โดน
ขวาตรงสวนมานี่หลับได้เหมือนกัน ขยับขยับนี่ออกลูกเจ้าเล่ห์เลยวางแข้งขวา
ตัวเล็กกว่านะครับ ก็เรียกว่ามาถึงตรงนี้ยังหาผู้ชนะไม่เจอนะครับ
ยังยังยังยังไม่เห็นตัวเลยพี่ปะขวามาอีกแล้วซ้ายเจาะ
วันนี้แข้งซ้ายยังยังไม่มีพิษอะไรนะครับยอดฟ้า
ไปโดนแข้งขวาเมืองชนเล็กเข้าไปไปไม่เป็นเหมือนกันนะพี่ป่า นี่ โอ้โห ลีลาจัดจ้านรุ่นพี่ครับ
ชิงจังหวะออกก่อนด้วยครับเมืองชนเล็ก โยกไปโยกมาทำโอ้ทำลายจังหวะอย่างนี้เสียหายไหม
ต้องหยิบครับต้องเอาขึ้นขึ้นหรือเปล่าเนี้ยขวาขึ้นอยู่

โอ้ยคู่นี้แพ้ชนะไม่มีเสียของอะพี่ป่ารับรอง
ซ้ายอีกแล้วซ้ายยาว

ในช่วงซ้ายอันนี้สวยงามเลยครับแค่งนี้
ดูครับใครได้สวยใครได้จะ

ตั้งรับสายตาคอยดูครับยอดฟ้า

ฮุกขวาตัดล่าง

ทีละนิดทีละนิดเกี่ยวซ้ายอีกแล้ว

ซ้ายกับขวาใช้ไหล่น่ารัก
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สาม ฝ่ายแดงยอดฟ้านี่
ต่อยหมัดหนึ่งสองเตะ เตะล่างสลับ โอ้ถีบยันเลยฝ่าย น้ำเงินครับเพชรเมืองชนนี่โดนไปหงายท้องเลยครับ เพชรเมืองชนขึ้นมาได้ครับมีหวดแข้งขวาคืนครับ ครับ เออ เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับมวยคู่นี้ครับ
เล็กแต่ออก อาวุธกันรุนแรงเลยนะครับมวยคู่นี้ ครับ เออเล็กแต่ตัวนะครับแต่ว่าอาวุธแล้วก็ฝีมือนี่ไม่ใช่เลยครับ

แล้วปลายน้ำมวยคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับ
กางเกงสีน้ำเงินเมืองชนเล็กพอสวนทอง
เกมแล้วครับในยกที่สามโดนแข้งซ้ายก็แบบนี้

แค่งขวาทำงานได้ไหมยกนี้สำคัญเลย
ต้องเดินนะครับแล้วออกแข้งขวาให้ได้นะครับ
ซ้ายแลกขวาดูแล้วก็เนียนตาขวาออกมาสวยเลยครับแข้งนี้

ยกนี้กดดันทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้วครับ
เมืองชนเล็ก มันนิ่งมารอไม่ได้
วงใน ไล่แขนครับ
ยอดฟ้าตีเข่าซ้ายพยายามโต้

ซ้ายคอยเตะขวาคอยโต้
ถ้าโดนแข้งขวาแบบนี้สองสามทีเฮอีกนะ

ยังยังไม่จบเกมอยู่ที่ตรงนี้
ค่อยขยับเข้าหาเมืองชนเล็กเอาเกี่ยวแล้วเสียหายเสียหลัก

โดนเกี่ยวล่างไปนิดนึงครับเมืองชนเล็ก

แข้งซ้ายสวยเลยต้องรีบต้องเร่งครับ
ต้องเปิดเกมครับเมืองชนเล็กต้องไว้ด้วย
ตามล่างมาดูครับเข้าทางหรือเปล่า
ยังนิ่งอยู่ด้วยนะยอดฟ้าวันนี้

แข้งขวา ซ้ายคืนมา

จิ้มซ้ายแม่เลือกต่อย

หยุดทั้งคู่ อ่าต้องบอกว่าเป็นเกม ที่ สุด ยอดแล้วครับนี่ครับ แม่ตีตั๋วเปล่าเลยนะ ลูกนี้ แม่โดน หมัดมีซึมมีซึมไหม

ขยับเดินต้องรีบแล้วครับช้าไม่ได้ครับ
วงในดูใครตีใคร
ซ้ายตีเกี่ยวลงมาเกี่ยวลงมาแล้วซ้ายตีเริ่มแรงครับเริ่มแรงเฮฮา
เริ่มที่จะร้อนเริ่มที่จะแรงขึ้นมาแล้วนะครับคุณชนเล็กพอสวนทอง
โดนซ้ายโต้ขึ้นมาแม่โดนหมัดแล้วมีอาการเหมือนกันครับยอดฟ้าแต่ไม่ตกใจจิ้มลำตัว
เป็นเกมที่สุดยอดครับกับมวยคู่นี้ดึงไม่พ้นครับ
ดึงไม่พ้นขยับเดินไว้เจอซ้าย
ขวาป้าดึงลูกนี้เสียหายเหมือนกันนะครับ

ในช่วงปลายยกครับปลายยกที่เหลือ
ช้าไม่ได้ครับไม่มีคำว่าแทร่จ้องแทร่บูอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เสียหลักขยับเดินเจอซ้าย
เอาเร็วว่ายังไงเจอซ้ายติดบัง
ขวาติดเหมือนกันเน้นหมัดเน้นศอกติดในปั้มในตี
เกาะตีพลิกมาตีซ้าย เอาพลิกเหลี่ยมไม่ได้
เอาขยับปลายยกช่วง ปลายยกช่วง
ปลายยกที่สี่แล้วนะครับพยายามเดินบวกหมัดบวกศอกอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียเดินอย่างเดียวแล้ว
แดงรอโต้จังหวะสองเข้าไปยอดฟ้า

ยังต้องเดิน ต่อครับ น้ำเงินนี่ต้องเดินต่อโดยตลอดหยุดไม่ได้
นาทีสำคัญช่วงสำคัญครับดูขยับยอดฟ้าขยับ
เมืองชนเล็กเดิน แข้งขวาติดบัง
พันคาตีเข่าซ้าย
ใกล้จบใกล้หมดยกครับสำคัญมาก
ตัดล่าง หมดยกหมดยกหมดยกหมดยก
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สี่นะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี้เร่งเครื่องเลยเดินเข้าหาเตะขวาสาดแข้ง
โอ้โหนี่ฝ่ายแดงเตะข้ามหัวไปเลยครับ
แม่มวยคู่นี้ต้องบอกว่าใครดูแล้วเอาไปคุยตามสภากาแฟพรุ่งนี้นี่ไม่อายใครนะ

ยกสุดท้ายครับชิงดำแต่ว่าต้องชิงทำด้วยนะครับ

เรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาไงพี่ป่า
เกงสีแดงสามยกนี่คุมจังหวะทำได้ดีหมด
ยกที่สี่มาเน้นตั้งรับครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ได้จังหวะ ใช้ลูกเก๋าเลยครับออกอาวุธครบเลยครับทำให้กางเกงสีแดงนี่โต้ไม่ทัน ระวังนะครับโดนลูกเก๋าเข้าไปยอดฟ้าถ้าโต้ไม่ทันนี่ยุ่งเลยนะครับ ยกสุดท้ายแล้ว เสียงเชียร์ดังแล้ว มาต้องบอกว่า
เป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะครับกับมวยคู่นี้
เป็นสามนาทีทองด้วยเป็นของใคร

ยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้แหละครับ
ทุกคู่ทุกคู่ออกมาแล้วนี่ไม่ผิดหวังครับ

ยอดฟ้าตั้งรับซะเยอะครับ

มันอยู่ ที่ เกง สีน้ำเงินเมืองชนเล็ก

ขวาเริ่มทำท่าจะเนียนตานะครับ
โอ้โห เจอแบบนี้เสียหายเลยนะครับ ลูกนี้ติดเบรกเข้าไปหงายหลัง
ตึงเลยพี่ป่า มามอนยันหลักลูกนี้นี่ ล้ม ทั้งยืน เลย โดน เข้าไปสองทีแล้วนะสวยๆเลยนะ
เสียหายเลยนะครับต้องเอาคืนต้องเอาคืนครับ
เมืองชนเล็กล็อกใน อยู่ในในว่าไงในของใคร
ในของใครพี่ป่า ตี ได้ไหม ตีไม่ตีตี ไม่ตีกรรมการแยก ต่างคนต่างมั่นใจ
คืนไม่คืนเต้งแข้งขวา ขยับมั่นใจทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเจอขวาเข้าไปลูกนี้อีก
แข้งขวาแข้งนี้ก็สวยเลยนะครับสำหรับยอดฟ้า
ซ้ายคืนมา นี่แหละครับ วินาทีสำคัญ
ใครทำได้สวยใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
โยกต่างฝ่ายต่างยกต่างฝ่ายขยับแข้งซ้ายเตะ
พยายามโต้ขวาหลุดครับ เอาแล้วสถานการณ์ที่บีบหัวใจ

ไม่ได้นะครับ ให้คะแนนสามคนนะพี่ปะ มีน ลินทร์ผ่อง ฮิรันมีอำนาจสายฉลาดแล้วก็ เอาละครับ เป็นเกมที่
มั่นใจทั้งคู่ แม่แต่ว่าไอ้ลูกถีบไปลูกนั้นนี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่กรรมการแล้วว่าจะออกใครนะครับ
เหลืออีกยี่สิบวินาทีใกล้จบใกล้หมดเวลา

ไม่เข้าต่างฝ่ายต่างไม่เข้าต่างฝ่ายต่างเต้น
ดูอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้นะครับ

สามกางเกงสีแดงนะครับยกสี่มาเน้นตั้งรับ
กางเกงสีน้ำเงินแรงขึ้นมาครับยกที่ห้าโต้กันไปโต้กันมา โอ้โห
น้ำเงินเมืองชนเล็กโดนถีบหงายหลังเข้าไปถีบ
ขับเคี่ยวกันมานี่ไม่มีหยุดนะครับ

แม่ของคู่นี้คู่สองเนี่ยสุดยอดจริงๆครับว่าจะออกใครนะครับ

ดูครับว่าออกทางไหนนะครับท่านที่สอง
มาถึงท่านที่สามใครคือผู้ชนะของมวยคู่นี้ครับ

สมันเกอเสมอกันครับ

เจ้ากันไปนะครับ โอ้โห แม่ นี่

แม่ถ้าลูกถีบลูกนั้นถ้าไม่มีนี่น้ำเงินเข้าป้ายไปแล้ว